กลับไปดูบรรยากาศการชุมนุมกันบ้างนะคะที่จะมีการรวมตัวกัน
แล้วก็บอกว่าถ้ารวมตัวกันเสร็จจะเคลื่อนขบวนไปยังศาลอาญา
เพื่อนำขยะไป ไปทิ้งนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากที่นั่นค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นเวลาที่ทางกลุ่มรีเด็มนะคะ
ได้นัดหมายรวมตัวกันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
เพื่อที่จะทำกิจกรรมกันค่ะก่อนที่จะเดินเคลื่อนขบวนกันไปที่หน้าสารอาญารัชดาค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะมาเกาะติดบรรยากาศสดนะคะ
ตรงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวค่ะไปดูบรรยากาศล่าสุดนะตอนนี้นะคะ
บรรยากาศณเวลาสิบห้านาฬิกาแปดนาทีนะคะตอนนี้
ยังไม่มีการมารวมตัวกันของกลุ่มมวลชนรีเด็มนะคะมีเพียง รถ ขายของค่ะ
ขณะที่บางส่วนนะคะถ้าไปดูตรงสวนหย่อม ที่เป็นสวนสาธารณะนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีมวลชนบางส่วนนะคะนำนำเสือค่ะ
มานั่งจับจองรอเพื่อที่จะทำกิจกรรมค่ะอย่างที่อ่า
ตัวกันเพื่อที่จะทำกิจกรรมที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวค่ะแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนกันไปที่หน้าศาลอาญาในเวลาหก สิบแปดนาฬิกาค่ะส่วนเรื่องของการจราจรณตอนนี้นั้นนะคะที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
ถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกรัชโยธินค่ะ
ยังมีการใช้งานได้ตามปกตินะคะยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาดูอำนวยความสะดวกเรื่องเส้นทางการจราจรค่ะ
แต่ว่ามีการนำป้ายมาปิดไว้นะคะ
เพื่อที่จะแจ้งให้ประชาชนได้หลีกเลี่ยงเส้นทาง
ในช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่บริเวณหน้าสารอาญารัชดานะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เข้าไปดูบรรยากาศนะคะ
ก็มีการเตรียมความพร้อมเช่นกันค่ะ
มีการ จัดวางกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
รวมถึงตำรวจตะเวนชายแดนค่ะ
ได้มีการเข้ามาประจำการในสารอาญา
รวมถึงมีการนำตาข่ายสีน้ำเงินนะคะ

มาขึงไว้ที่บริเวณหน้าอาคารศาล
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ การเคลื่อนของมวลชนนะคะ
ที่จะเคลื่อนไปแล้วก็ทำกิจกรรมหน้าศาล
ซึ่งก็จะมีการขนขยะไปทิ้งนะคะ
ป้องกันไม่ให้เอาขยะไปทิ้งค่ะ
รวมถึงได้มีการวางแนวรั้วลวดหนาม
ไว้รอบตัวอาคารตามแนวรั้วสารเช่นกันค่ะ
ส่วนเส้นทางที่ทางกลุ่มรีเด็มนะคะ
จะใช้ในการเดินเท้าจากห้าแยกลาดพร้าวนะคะ

ก็คือจะเคลื่อนขบวนในเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
ก็จะเดินเท้าไปตามถนนโพนโยธินค่ะ
ผ่านทางหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
เมื่อไปถึงบริเวณแยกราชโยธินนะคะ
ก็จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเดินเท้าไปจนถึง หน้าสารอาญารัชดาค่ะ
ซึ่งรวมระยะทางแล้วก็ประมาณสามกิโลค่ะ

ที่การรวมตัวกันของกลุ่มลีเด็ม
ที่ได้มีการนัดหมายนะไว้นะคะ

ว่าการเคลื่อนไหวในการเคลื่อนขบวนในครั้งนี้นะคะ
หลังจากที่มีการประกาศว่าจะไม่มีแก่นำนะคะ

ก็ต้องติดตามดูค่ะว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะคะ
จะเหมือนการเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด

ที่มีการเดินเท้าจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิ

รายงานสดจากห้าแยกลาดพร้าวค่ะ

คือยังไม่ได้มีการรวมตัวหรือว่าปิดถนนตรงบริเวณแยกลาดพร้าว
แต่ว่าช่วงค่ำๆเย็นๆเนี่ยน่าจะหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีนะคะ
เพราะว่าเขาเริ่มรวมตัวกันเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา

เดินไปที่สารอาญารัชดาพิเศษในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
หลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยละกันสำหรับประชาชนนะคะ